หลานฆ่าลุงตายนะคะคิดว่าลุงจะมาขโมยวัวของตัวเอง ฮะ
คนฟังก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแล้วลุงจะไปขโมยวัวหลานทำไม

เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่บ้านสี่แจ
ที่อำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานี
หลานแท้ค่ะเอาค้อนไล่ทุบหัวลุงตัวเองจนตายค่ะ
ผู้ตายคือในปั่นบุญมาอายุห้าสิบหกปีนะคะสภาพศพมีแผลแตกที่ไทยทอย
ตามลำตัวนี่มีรอยฟกช้ำหน้าแข้งสองข้างก็แตก
เลือดไหลนองเต็มพื้นเลยค่ะใกล้กันมีไม้หน้าสาม
ความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง สี่ เซนติเมตรตกอยู่ด้วย
คนก่อเหตุนี่เลยค่ะเต้ยบรรพิชิตบุญมาวัยยี่สิบห้าปี
หลานชายคนตายนั่นแหละ เต้ยหนีนะแต่ชาวบ้านเขาลุมจับเอาไว้ได้
พาตัวไปชี้จุดต่างต่างตำรวจบอกเต้ยยังไม่หยุดหลอนเลยนะ
ครับนี่เต้ยยังไม่หยุดคลั่งด้วยซ้ำสับสนไปหมดเลย
พูดยังไม่ค่อยรู้เรื่องบอกเอาไม้ตีลุงจริง
เพราะลุงจะมาฆ่าเขาเขาเลยต้องป้องกันตัว
เขามีควายหนึ่งตัวเป็นตัวผู้เขาอยากได้ควายคืน
ลุงเอาควายเข้าไปลุงจะมาแย่งควายเขาเลยทะเลาะกับลุง
เขาบันดาลโทษะคว้าท่อนไม้ตีลุงถึงในบ้านแต่ไม่ได้ตีแรง
แค่ให้ลุงหมอบเฉย มาเป็นชุดเลย
ที่แรกผมเจาะยางครับ เจาะยางเข้าหน้าขาครับ ครับ ผมก็ตีเข้าที่หัวครับ เจาะยางตีใส่ตีขา ตีขาก่อน แล้วตีมาให้อีกวันนี้ ตีหัวจะเครือ ทีหนึ่ง ทีหนึ่งครับ ครับ
แล้วผมก็ตีข้างข้างครับ ข้าง ครับ ตีข้างเย็บเชือ ผมไม่ได้นับครับ ไม่ได้นับแต่หลายเทืออยู่เนาะ
ผมผมไม่ได้ตีแรงครับผมแค่ว่าจอแจอยู่เฉยครับ
ทีนี้นางสาวยุพินนะคะน้องสาวของคนตายแล้วก็เป็นป้าของคนก่อเหตุนะคะ บอกว่า เต้ยติดยาบ้าอย่างหนักหนัก

มันอยากทำร้ายลุงมามันอยากฆ่าลุงมา

ครั้งนี้คือครั้งที่สามแล้วลุงตาย
กับผู้ตาย ไม่ได้ฝังใจหยังทั้งสิ้น เพราะว่ากูสิฆ่าบักอันนี้

เคยทำลายเพิ่นบ่ ก็ทำลายนี่ครั้งที่สามครั้งที่สาม
มาตาย อ่าเป็นหยังถึงมา
ข้างยามา มาสูบสะสูบยามาเบิดขึ้นเบิดบ้าน เออ เออ
สั่งยามา อืม อ่าเล่าเล่าเล่ามื่อนี้ผู้ตายอยู่ใส

ตายกันย่างไปย่างมามันก็ย่างมามันก็มาอยู่นี่นี่มาอยู่หมองหมองเคยอยู่นี่ บาดไอ้ตัวนี้ใส่ยาบ้ากับคาผู้นี้ทำต้นมันนี่ ครับ เอาตำรวจคุมตัวในเตอร์จากพื้นที่ทันทีนะคะ
เพราะชาวบ้านเนี่ยมือกับเท้าเขาพร้อมมากเลย
อยากจะรุมเต้ยเต็มที่แล้วนะคะ
เบื้องต้นเต้ยเคยถูกจับข้อหาเสพยาบ้า
แล้วก็ลักลอบตัดไม้พยูงในพื้นที่
ติดคุกอยู่สองปีกว่าพ้นโทษมาเมื่อปีหกสองค่ะ

แล้วก็เสพยาเสพติดให้โทษนะคะ